รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมา
แต่ว่าเขาเข้ามาก็ผ่านไป
หัวใจนี้ไม่มีใคร
นี่ถ้าข้างๆร้านได้ยิน
นึกว่าเราเปิดแผ่นนะเนี่ย

เรานี่สมควรจะไปเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้แล้ว
เลิกเป็นลูกจ้างเสียที
ไปเป็นนักร้องประกวดดีกว่า
เพื่อจะได้ดังแบบซุปตาขวัญใจเรา
อย่างกับพี่ฮายอาภาพร
หรือว่าพี่ตู่นันทิดา

อน โอ้ยคงเท่ไม่เบา
ไปไหนมาไหนมีแต่คนขอถ่ายมูบลู

ทำไมพวกเจ๊เข้ามาใกล้ตัวผมได้อะ
นี่ผมอยู่บนเวทีแห่งความฝัน

ที่เพ้อพร่ำเพ้อไปนะ

ฉันเหมือนคนโชคร้าย
ที่โดนสาบไว้

ให้พบแต่ผิดหวัง

ขอ เป็น เธอได้ไหม เฮ้ยพอพอพอพอ นี่ เฮ้ยเย็น

เช้านี้ผมจะต้องไปจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อไปตามหาซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจของผมทั้งสามคน
ใครวะ ไอ้โกฮับลูกชิ้นปลาเหรอ

จะไปหาพี่ตั๊กพี่ไฮายแล้วก็พี่ตูเพราะเผลอจะแวะไปบ้านพี่ดอนสอนระเบียบด้วย
โอ้ เดี๋ยวนะนักร้องที่นเบิร์ดชอบทุกคนเนี่ยเป็นนักร้องที่แบบมาจากนครสวรรค์ทุกคนเลยพี่
ก็ใช่ไงก็ผมถึงลางานไงเจ๊อย่ามาห้ามความดังของผม
ไม่ไม่ไม่ไม่ห้ามไปเลย ไป
เจ๊ พูดเองนะ อะไรอะ

ตอนนี้ผมได้ผุดขึ้นมาแล้ว

เหมือนพวกสิวพวกหมัดอะไรอย่างเงี้ย

อ่าผมดังแล้วอย่ามาเดินตามนะ

พวกผมไม่เดินตามมีตำรวจจะเดินตาม

ใช่ไงตำรวจเขาก็ต้องมาคุ้มกันศิลปิน
เนาะ คุ้มกันบ้าอะไรหิ้วปีกสองข้าง

แต่เจ๊มีข้อแม้ข้อหนึ่งถึงจะให้ลางาน

คนรักคนเกลียดมีเจ๊มาพูดฝากซื้อของซะดังเลย
เดี๋ยวใครเขาแกล้งแจ้งตำรวจเราทำไงอะ
บ้าไปนครสวรรค์จะฝากซื้อของขึ้นหน้าขึ้นตาของนครสวรรค์เขา
ของขึ้นหน้าขึ้นตาของนครสวรรค์ เออ
ขึ้นหน้าขึ้นตานครสวรรค์ต้องอันนี้สิขนมโม
โมจิ โมจิอันเล็กๆที่มันดูจุ๋มจิ๋มอะ มันดูจุ๋มจิ๋มน่ารัก
ฝากซื้อด้วย ซื้อสะพานเดชามาฝากกูด้วย เออ ไปนอนไป เฮ้ยคนบ้าเลยฝากซื้อสะพาน
สรุปแล้วเจ๊จะฝากซื้อของที่นครสวรรค์
ฝากซื้อของฝากประจำจังหวัดของนครสวรรค์เขาหน่อย
ก็ตังค์ไม่ค่อยเยอะหรอกก็เลือกมาแล้วกันที่มันถูกแต่อร่อยนะ
ผมเพิ่งเคยไปครั้งแรก แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าไหนถูก
แต่อร่อยเนี่ยอร่อยทุกเจ้า แต่เจ้าไหนที่ถูกกับผมจะไปรู้ได้ไง เพราะมีตั้งหลายเจ้า
อะเจ๊ก็ไม่รู้อะรู้ไหม
อ้าวแล้วตกลงของฝากนครสวรรค์แบบไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าของฝากจากร้านแม่กุหลาบจากจังหวัดนครสวรรค์สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
โมจิกล่องยาว
ไดฟูกุกล่องยาว
โมจิหิมะกล่องยาว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม

พร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา

ไม่ใช่

นี่มันต้องทูบกินนกแก้ว

เขาเรียกกินอะไรจ๊ะ กินมะลิ

นี่ อันนี้ครูบอยถูกสุดสามอย่างเนี่ย
ช่วยบอกทีอันไหนราคาถูกที่สุด
นี่คือเฮบูบอย น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นมะลิ ครับพี่

เอ้าเราไม่ใช่คนโกหกปะโท

ของระเบิดล่ะจ๊ะ ถูกสุดด้วย
แล้วก็เป็นสิริมงคล อ๋อ โทษสุดเลยเนี่ยไอ้น้อง เนอให้หน่อยสิ
ป๋าตอง อุ้ย
แบบไหนเนี่ย ปากต๊อกอะตะกี้ใช่เลย เหมือนอะ ให้พูดเหมือนอะ
นี่ผมบอกได้เลยว่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์ ปาต๊อก ใกล้แล้ว
ป่าต๊อก เอาแค่สุพรรณนะไม่ถึงลงใต้ดิ
ไอ้หนู ของน้านี่รับรองว่าถูกที่สุด
อันนี้คือ ถูกถูก เหงือกติดเหงือกติด
ทุบทุบอะ ทุบทุบหอมนพมาศนี่กลิ่นมะลิ

กรัม รับรองถูกที่สุด เก้าสิบกรัม สายันคิดว่าแบบไหนถูกสายัน
มามาใหม่อะ
โอ้โห โอ้โหไหนเฮ้ย ตาตาตา บอบอนะ แด่ จ๊ะ

สาลินีว่า อันไหนก็ไม่รู้แต่สาลินีก็เบื่อ พอแล้วนะ
ค่ะ นี่ฟันธงเลย เราบ้านเดียวกันไม่โกหกหรอก

มาเข้าไปศึกษาข้างในเลยค่ะ

ผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นกลิ่นมะลิอยู่ข้างใน

สบู่นกแก้วเนี่ย มันแพงครับ

ขนาดผมไปใช้เนี่ยเอาไปไว้ที่ในตู้เสื้อผ้ายังห้อมเลยครับ เออ

เฮลซ์บลูบอยเนี่ยพลไปซื้อให้ยายกินเนี่ย
ก็แพงเพราะว่าเขาอันนี้ครับน้ำตาล
ผู้ผลว่า มันน่าจะไม่แพงนะ

ก็ไม่ต้องจุดสิทิ้งไว้อย่างนี้ได้สิบยี่สิบปีอะ
ตอบเลยไหมคะว่าสินค้าตัวไหนถูกสุด
ผมขอตอบนะครับ ผมขอตอบเป็นทูบครับถูกที่สุด ค่ะ

ราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่ พี่ตีเปิดมา สี่สิบสี่ อืมถือว่ายังไม่แพงครับ
ไม่ สูง และ เป๊กจะเฉลยที่พฤกษานกแก้วสบู่ก้อนกลิ่นมะลิเจ็ดสิบกรัมสี่ก้อน
ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า เอาละสบู่แพงกว่าเฮลบู บอย หนึ่งบาท แพงกว่าใช่ไหม บาทเดียวเอง
ทูบค่ะ ทูบนพมาศกลิ่นมะลิ เก้าสิบ กรัมที่น้องพลเลือก
ราคาต้องถูกกว่าสี่สิบสี่บาท และราคาอยู่ที่ ถูกครับ
ตอนนี้สะสมไปแล้ว สองพัน บาทจ้า

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
พี่บอลคะมันคืออะไรคะเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อภูเขาทองทั้งสามแบบนี้

นี่คือน้ำซอสปรุงรสนะฮะฝาเขียว
ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรครับผม

ใครๆก็กินไข่ดาวไข่เจียว

นี่ถือว่าได้บุญ ได้บุญ เชียบ อนุโมทนาบุญใช่ค่ะ อันนี
แต่ว่ากินเนี่ยเวลากินนะต้องค่อย
บางทีเวลากลับมากินเนื้อสัตว์แล้วต้องค่อยกินนะ

มึงคุยกันรู้เรื่องหรือยัง นี่คือน้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ขนาดหนึ่งลิตร อ่า
ของผมเป็นซีอิ๊วขาวครับผมตราภูเขาทองเหมือนกันนะฮะ
บอกได้เลยว่าขนาด หกร้อยมิลลิลิตรครับ ผมราคาถูกมาก ไอ้ฉาเก็บของแล้ว
กว่า ผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด ของผมถูกกว่า ให้ผมพูดความจริงบ้าง
อันนี้ถูกที่สุด น้อง

เพราะนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณมูลค่า สี่พัน บาท
ราคาถูกที่สุดค่ะ

จ๋าเคยซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ไหม

ผมว่านะด้วยความที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย
อันเนี้ยมันดูแบบ มีราคากว่า

ว่าอันเนี้ยแพงแน่นอน ส่วนอันเนี้ยน้ำส้มสายชูเนี่ย อืม
มันห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ตามที่ผมวิเคราะห์มันก็น่าจะราคาไม่เท่าไหร่มั้ง
ซอสอันเนี้ยเขาทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมครับ โหแล้วก็จะหมักมาได้ถึงขนาดเนี้ย ถั่วเหลือง
เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้ถั่วเหลืองเยอะ ต้นทุนการผลิตเพราะว่าน่าจะเยอะ น่าจะสูง อืม อืม อืม
อันนี้ผมว่าแพง อะ อืม แพงแพงตอนนี้ใจคุณเทไปที่น้ำส้มสายชู
ผมเทมาตรงนี้ ตอบเนี่ยครับ อะตอบเลยไหมคะ อะถ้าคุณคิดว่าน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นของที่ถูกที่สุดพี่เป๊กจะเฉลยที่น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวขนาดห้าร้อยมิลลิลิตร
ที่คุณพลไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเป๊กจะเฉลยอันที่พลเลือก
นี่คือผลิตภัณฑ์จากภูเขาทองน้ำส้มสายชูกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พลเลือก
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์
เอาล่ะ มาที่ ซีอิ๊วขาวขนาดหกร้อยมิลลิลิตรขวดนี้ที่พลไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่า ยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผิด กลับบ้านมือเปล่าทันทีค่ะ อืม
ขอให้ แพงกว่าค่ะและ ราคาอยู่ที่ แพงกว่าแน่นอนครับแพงกว่า
แพงกว่ากว่า ยี่สิบห้าบาทไป ยี่สิบห้าบาทไป ยี่สิบสี่บาท เก่งมากค่ะ
ผ่านข้อที่สองมาแล้วแบบนี้ค่ะรับราคา สี่พัน
บาท ตั้งสติให้ดีค่ะหนุ่มสุพรรณฝันหวานเพราะว่าข้อต่อไปค่ะมีมูลค่าเป็น แปดพัน บาทค่ะ

เหมือนเดิมเลยจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาเลยจ้า
ไอ้ยะ คน

พลคะนี่เป็นของที่พลไม่เคยใช้แน่นอน
เพราะว่านี่คือผ้าอนามัยโซฟีค่ะ
อันแรกค่ะ Air Fit Cooling Face
ซุปเปอร์แอคทีฟสลิมมีปีกแพ็คสิบชิ้นค่ะ
ส่วนอันที่สองนี้ค่ะเป็นสูตรอ่อนโยนถนอมผิว
มีปีกสลิมขนาด ยี่สิบห้า เซนติเมตร แพ็ค สิบสี่ ชิ้น
และอันที่สามค่ะเป็น Super X Slim
แบบกระชับบางมีปีกขนาด ยี่สิบห้า เซนติเมตรแพ็คสิบสี่ชิ้น
นี่คือคำถามข้อที่สามของพลค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากโซฟีทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพล
บอกเลยว่าบินได้ทั้งสามชนิดค่ะ

แตกต่างกันที่จำนวนชิ้นค่ะ
อันนี้ยากนะครับ ยากมากเลยสำหรับพลเนี่ย
เหรอ ก็คงจะต้องเดาแล้วล่ะฮะ
แต่ว่าเพื่อนผมเคยเรียนรอดอครับ

เลยว่าน่าจะต้องเดาเอาไอ้ที่มันแบบว่าอะไรเดี๋ยวก่อน

ไม่เกี่ยว อะไรกับ เพราะ ว่ารอดอเนี่ยเขาจะต้องเอามาใส่ตรงที่คอมแบทนะครับ
อ๋อไม่ให้รองเท้า กัด เออไม่ให้รองเท้ามันกัดใช่ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องตอบแล้วค่ะว่าอะไรถูกสุดค่ะ
ถ้างั้นผมขอเดาก็แล้วกัน เอาเป็น อืมเย็น ค่ะ
หรือว่าจะเป็น กระชับเหรอครับ
ผมเอาเป็นถนอมผิวก็แล้วกัน

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ อันแรกค่ะแบบเย็นนะคะผ้าอนามัยจากโซฟีค่ะ

อันที่สองค่ะแบบที่น้องพล
เลือกนะคะแบบอ่อนโยนค่ะ

เอาล่ะมาถึงแบบกระชับค่ะ

ราคาต้องแพงกว่าสามสิบหกบาท
และราคาผ้าอนามัยโซฟี
แบบกระชับอยู่ที่

แค่คำถามข้อที่สามก็ลุ้นขนาดนี้
แถมยังเป็นสิ่งที่คุณพลไม่ถนัดอีกด้วย
ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อว่า
คุณพลขายใหญ่เมืองสุพรรณ
จะตอบถูกได้ไปต่อหรือไม่
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงา
อยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้
แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่